จักรยานยนต์คุณผู้ชมแล้วก็พาภรรยาซ้อนท้าย
ไปจู่ๆนะครับคนที่ไม่รู้จักมาจากไหนก็ไม่ทราบครับมาทำร้ายร่างกายแล้วก็ชกต่อยแบบไม่ยั้งเลยครับ คลิปเหตุการณ์นี้กำลังถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้ครับขณะที่
ชัยเงินสมบูรณ์ยิ่งอายุห้าสิบปีนะครับพาภรรยาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์คุณผู้ชม สังเกตในภาพนะฮะ
ก็อยู่ที่ซอยจันทร์สิบแปด

ของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม

อายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปี

ลงมือทำร้ายร่างกายโดยไม่ทราบสาเหตุ

คุณเป็นใครมาต่อยผมทำไม
แต่คู่กรณีกลับพูดแต่เพียงว่า
ปากดีก่อนจะขี่รถออกไปครับ

แต่ว่าคู่กรณีเองก็ยังใช้
นายบุญชัยกล่าวต่อว่าช่วงที่คู่กรณีขี่รถวนกลับมาทำร้ายอีกครั้ง
ตัวเองก็ยังคงพยายามถามกลับไปว่าทำผมทำไมคุณเป็นใครต่อยผมทำไม
แต่ว่าคู่กรณีเองก็ไม่ตอบครับโดยพูดเพียงคำสั้นว่าปากดี
เป็นรอบที่สองก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งหลังถูกทำร้ายร่างกายก็เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สอนอ
ตำรวจนครบานยานาวาแล้วก็นอนพักที่รักษาตัวอยู่สองวัน
เนื่องจากว่าร่างกายนั้นบอบช้ำมากทีเดียวครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก
พงศักดิ์ทรัพย์ระอซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลยานาวา
ก็เปิดเผยว่าจากการสอบสวนนายบุญชัยผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายร่างกายนั้น
เจ้าตัวยืนยันว่าไม่ทราบสาเหตุที่ถูกทำร้ายจริงๆครับซึ่งตอนนี้ฝ่ายสืบสวนก็กำลังไล่เช็ค
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่หลบหนีของรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุ
หน้ากันโดยที่ไม่รู้ตัวหรือสองเป็นการค้าขายอะไหล่รถของผู้เสียหาย
สองคนตามภาพจากกล้องวงจรปิด
หากใครรู้จักหรือว่าเห็นชายสองคนในภาพที่ปรากฏตอนนี้
รีบแจ้งไปที่สนยานาวาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ